ไปดูกันที่ข่าวนี้ที่ฉันโปรยเอาไว้บอกว่ามีของดีมาเสิร์ฟ

มาจากสเปนเลยทีเดียวนักร้องสุดแซ่บนะคะ
แล้วก็น่ารักน่าชังเพราะว่ามาร้องเพลงไทย
ชัดบ้างไม่ชัดบ้างไปฟังกันซิว่าเพลงอะไรจ๊ะ
Hello guys, how are you? We are Dvicio, my name is Andres, and we're gonna meet very soon in your country. Hope that you like this song. หยุดโทรเลยได้ไหม ยังปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้จนหูใหญ่
ยินอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารัก
ทั้งคมบอกลาแม็กฟอร์มบนฟ้าก็รู้ดี
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้
จะบอกว่าเห็นคลิปวิดีโอแล้วอ่านสคริปต์ไม่ถูกเลย
มีพูดได้คำเดียวเขาขอร้องใช่ไหมหยุดต่อเลยได้ไหม

เชอรี่เธอนั่งยิ้มตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มข่าว มีจองด้วยนะจะบอกว่าแอบแอบจองนอกจอด้วยคุณผู้ชม

นี่ห้าหนุ่มบอยแบนจากประเทศสเปนนะคะรวมตัวกันในนาม
เวลาฝรั่งเขาพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดก็น่ารัก
รักไงแต่พอเราคนไทยพูดฝรั่งไม่ชัดเป็นไง

มีบางคำเนี่ยภาษาผิดเพี้ยนไปบ้างแต่เชื่อว่าสาวเห็นแบบนี้แล้ว
โกรธไม่ลงให้อภัยเพราะว่าบางคนนะชื่นชมแต่หน้าตาก็ลืมฟังเพลงไปซะแล้วนะคะ
คลิปนี้ค่ะถูกปล่อยออกมาเรียกน้ำย่อยสาวๆในบ้านเรากันก่อนที่ ห้า หนุ่มนะจะบินลัดฟ้ามาปรากฏกายเต็มๆ ในคอนเสิร์ตของพวกเขาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
โดยบอยแบนแนวเพลงป๊อปกลุ่มนี้เขามีสมาชิก ห้า คน ได้แก่อันเดรสร้องนำ
ลูอิสมือกลองค่ะนาโชและอันเบรโตมือกีต้า
สามารถคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่ของสเปนไปครองได้อีกด้วยค่ะ
ถ้าจะให้เด็ดกว่าเพลงพี่สิงโตนะอยากให้เขาร้องอีกเพลงหนึ่ง

ถ้าเป็นสเปนร้องเพลงนี้อยากฟังว่าจะเป็นยังไง
แค่เพลงพี่สิงโตก็แย่แล้วค่ะน้องเชอรี่
ก็น่ารักดีน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ